ไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปเจาะสนามเลือกตั้งที่จังหวัดสุราชธานีนะครับ
สนามเลือกตั้งแห่งนี้เป็นพื้นที่เดิมพื้นที่เก่าแก่ของพรรคประชาธิปัตย์
แต่ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ขุนพลคนสำคัญอย่างนายสุเทพเทือกสุบัน
ออกจากประชาธิปัตย์ไปตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยเพราะฉะนั้นสนามเลือกตั้งที่สุราษฎร์ธานีในครั้งนี้จะเข้มข้นมากน้อย
ขนาดไหนติดตามจากรายงานครับ สนามเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งหมดหกเขต
เป็นที่น่าจับตามองอีกหนึ่งสนาม เมื่อลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ
อดีตแม่ทัพใหญ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอดีตคนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์
แตกตัวไปจัดตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย มาสู้ศึกแย่งชิงเก้าอี้สสกับพรรคประชาธิปัตย์
ที่เคยกวาดเก้าอี้สสยกสนามมาแล้ว เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
นายธานีเทือกสุบันหรือกำนันเล็กน้องชายคนสุดท้องของนายสุเทพ
ดีกรีแชมป์เก่าที่รอบนี้สวมเสื้อใหม่ในนามพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ประกาศท้าชิงกับนายพานุศรีบุษยการที่มีฐานเสียงแน่นมาจากพรรคประชาธิปัตย์
เขตนี้หากนายธานีแพ้จะถือว่าเสียหน้าอย่างมาก
เขตที่สองขับเคี่ยวกันระหว่างนายวิวัฒน์นินวัชรมณีพรรคประชาธิปัตย์
เจอกับนางสาวยอดขวัญชุมวระ พรรครวมพลังประชาชาติไทย
ผู้ติดตามนายสุเทพสมัยเป็นกปปส.
เขตที่สามดุเดือดไม่แพ้กันเมื่อนางสาววชิราพรกาญจนะพรรคประชาธิปัตย์
ลูกชายนายชุมพลนางโสภากาญจนะ

เจอกับนางสาวพัดศรพัฒนสิงห์

เขตที่สี่ดุเดือดที่สุดเนื่องจากเป็นบ้านของนายสุเทพ

แชมป์เก่าเมื่อครั้งอยู่พรรคประชาธิปัตย์
ลงท้าชิงกับนายสมชาติประดิษฐพร

ลูกชายกำนันคนดังแห่งอำเภอพุนพิน
ที่มีคะแนนเสียงสูสีกัน
เขตที่ห้าตัวเต็งน่าจะยกให้นายสินิตเลิศไกรพรรคประชาธิปัตย์
อดีตสสเจ้าถิ่นผู้คร่ำวอดในการหาเสียง
และเป็นที่รู้จักของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด
เจอกับนายปรีติชาวลิตพรรครวมพลังประชาชาติไทย
อดีตสจที่ตั้งความหวังต้องโค่นสสเก่าเขตนี้ให้ได้
เหตุที่ หก ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
เพราะเป็นศึกทายาทนักการเมืองท้องถิ่น
ระหว่างพักรวมพลังประชาชาติไทยที่ส่งนายภูมิเทือกสุบัน
ลูกชายนายดำรงอดีตรองนายกอบจ.

ลงสนามแข่งกับนายธีรพัฒน์พริ้งสุรกะ

ลูกชายของอดีตสสนิพาพริ้งสุรกะ
ที่มีโอกาสซิลเก้าอี้สอสอเช่นกัน
ต้องจับตาว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้
จะทำให้การเมืองในจังหวัดสุราธานี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน